เป็นทางการเลยนะ ก็

มันเป็นครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของแอล
แล้วมิวก็ตั้งใจจะมาอยู่แล้ว

คู่กัน มีนักข่าวครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกไม่รู้ว่ามีนักข่าว

ตกใจเหมือนกันว่าแบบโอ้โหมีแบบตั้งสัมภาษณ์อย่างนี้

ก็อาจจะโอเคแหละ มีติดต่อมาบ้างไหมคะมี มี มีติดต่อมาบ้างไหม มีงาน คู่ติดต่อ

แต่เขาก็แบบเขินนะเขาก็ไม่เอาอะ

เราก็มาทำงานของเรา

หรือว่ายังมีเหลือเก็บ น่าคิดว่าน่าจะครบแล้วแหละ อืม สไตล์ไหน
เราก็อยากได้มันเป็นดูแบบธรรมชาติสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลยค่ะ เซต ทำไมถึงเลือก ไปที่เลย เซต เดียวจบ
มันก็เลยแบบไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องเกร็งอะไรอย่างเงี้ย
พอดีได้ช่างภาพเป็นพี่พศ

ในใจอยากได้แบบทั้งป่าแล้วก็เป็นแบบทะเล
อันนี้ใครเป็นคนเลือกสถานที่พี่มิวเองหรือว่า ก็ก็
ช่างภาพค่ะเขาเหมือนเขาเลือกมาให้เราประมาณ สองสาม ที่
เราก็แบบดูแล้วเราชอบที่นี่มากที่สุด
ไม่มีเลยไม่เคยไปด้วยกันด้วย แค่แบบว่าดู จากรูป แล้วแบบเออมันมันมันเอา ไม่มีความเชื่อมโยง
สวยดีอะมันเป็นป่าที่แบบเรา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอยากมีไปต่างประเทศบ้างไหมคะแบบว่า จริงๆ
ไม่ได้ไปถ่ายไปเที่ยว อันนี้คือก่อนที่จะแต่งก่อนที่จะแต่ง ไปเที่ยว อะไรนะคะ

ได้เห็นรูปหรือยังคะสวยถูกใจไหมเอ่ย สวยถูกใจ

โอ้ยก็ไม่ดูของพี่หมูเงี้ยสวยดีชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ย

มิวก็มีมิวจริงๆมิวมีเลือกไว้บ้างอยู่แล้วค่ะ
อืม เรื่องไว้ก่อนหน้านี้แล้ว มันก็คงแบบตาม ชุดกี่
ตามปกติอะเนาะมีชุดมั่นชุด เอ่อเขาเรียกว่าชุดชุดสัมภาษณ์นักข่าว ชุดงานจริง แล้วก็ชุด after
อยากได้แนว ไหนฮะคุณหมอก็ต้อง
อลังการ คือ ได้ ดู ที่เป็นแบรนด์ไทยหรือเป็น สั่ง สั่งจาก ต่างประเทศเลยไหม

อย่างนี้ก็ต้อง บินไปที่บินไปคือจะไปดูชุดด้วยหรือเปล่าอืม

แต่ว่าไหนๆก็ไปเที่ยวแล้วก็อาจจะแวบดูชุดอะไรอย่างเงี้ย

เราก็ไม่ได้แบบว่า เอาอลังการแบบอย่างนั้นเนี่ย
เพราะว่าตั้งใจแบบอยากได้แบบที่มัน classy อยู่แล้วค่ะ อืม
ไปประเทศไหนที่

ตั้งใจจะไปนะแต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า
นี่แค่เป็นภาพความคิดว่าจะได้ไป
ละครถ่ายไปใกล้เสร็จแล้ว ใช่ใกล้
ปิดกล้องแล้วค่ะเหลืออีก สองคิวเองมั้ง อย่างนี้ก็คือไม่มีปัญหากันเรื่องของการที่เราจะต้องเตรียมงาน ใช่

คือละครแบบเนี่ยอีกสองคิวปิดกล้องแล้ว
แล้วเราก็จะได้มาแบบจัดการเรื่องนี้โดยตรงแล้ว

ยังต้องแบ่งแบ่งแบ่งแบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ดงว่าเรื่องต่อไปก็ยังไม่ได้เปิด
เรื่องต่อไปน่าจะเป็นต้นปีหน้ามั้งคะ
ที่คุยไว้ ไม่ ชนกับงานแต่ง

จริงจริงเหมือนเขาจะเปิดปลายปีนี้แหละ

พี่แซงมันต้องโอเคใช่ไหมคะ แต่งเสร็จทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ